คุณผู้ชมค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บ้างคนก็มองว่าท่านค่อนข้างดุนะเวลาท่านตอบ คำถามสื่อมวลชนหลายๆคำถาม ใช่
เวลาท่านพูดสื่อมวลชนก็ถึงอึ้งไปหลายคำตอบเหมือนกัน
ก็บอกว่าท่านเป็นคนตลกในโลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็ก
นายกเป็นคนตลกแต่ที่แน่ท่านเป็นคนอารมณ์สุนทรีย์ค่ะ

ใช่ล่าสุดมีอีกซิงเกิ้ลมาแล้ว
ใช่นี่ไงเราเลยรวบรวมอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหน่อย
ลองไปฟังเพลงที่แต่งโดยท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พักกันครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจกันหน่อยค่ะ
เผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม
ชีวิตที่เกิดมา เธอคือสิ่งที่ยึดมั่น
ทั้งรักทั้งผูกพันยิ่งสิ่งใด
เพราะเธอนั้นคือประเทศไทย
จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย
สองมือและหนึ่งหัวใจ ของคนไทยทั้งชาติ
ร่วมมือกันประกาศชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์
ขอเพียงจริงใจ ขอเพียงสามัคคี
ตั้งมั่นในความดีตลอด
สู้เพื่อเธอเพื่อแผ่นดิน
ที่แสนรักมัน
นานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น หัวใจ
เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกราก
อุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่
จะพาเธอให้พ้นทุกภัย เช่นไร
อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอย
สองมือจะไม่ปล่อย
ขอจงอย่าหวั่นใดใด
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามไป
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง
ดังที่ตั้งใจ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส
วันนั้นอีกไม่ไกล
สิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
วันนั้นอีกไม่ไกล
สิ่งที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง